ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินส้มตรงส้มตำร้านหนึ่ง

เขามีทีเด็ดอยู่ที่อะไรสำหรับร้านนี้
ติดตามกันเลยที่ช่วงตลอดกิน ตลอด กิน
ทองยายหม่อมก็มียายหม่อมขายหมดเลยครับ
เพราะว่าเล่นหวยกับลอตเตอรี่ทีละสี่สิบห้าสิบใบ
หวยก็เล่นเยอะก็เลยหมดตัวเลยครับ
ถ้ายายหม่อมไม่เล่นป่านนี้ยายหม่อมขับเบนซ์สบายเลยค่ะ เจ๊หม่อมถ้าเป็นงั้นเลิกเล่นเถอะ แต่อย่างว่าคนเขาชอบอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเนาะเอาแค่พอประมาณนะเจ๊หม่อม
ร้านส้มตำเจ๊หม่อมตั้งอยู่ริมถนนรอบเมืองอุดรธานีเขตเทศบาลนครอุดรธานี ไปเจอกับเจ้าของร้านอย่างที่ผมบอก ค่ะ
เจ๊หม่อมเจ๊หม่อมแกชื่อจริงว่าคุณรจนาโยธิน
เจ้าของร้านกำลังป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกอะไร
ป๊อกอะไรอะป๊อกอะไรก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หรืออะไร

ตำตำส้มตำดังป๊อกเลย
แถมแกยังมีพวกปิ้งย่างอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
แกงก็มีไปลองสั่งกันดูของดีของอร่อยฮะ
ร้านนี้เนี่ยมีลูกมืออยู่สี่คน
ช่วยกันทำอย่างขยันขันแข็งแหละ
เขาบอกว่าขั้นตอน การสั่ง อาหารต้อง ตามคิวก็ แน่นอนอยู่แล้ว หลวงแม่จะตำให้ชิมอยู่นะ ครับ
ก็จดรายการอยู่ที่หน้าร้านแบบนี้

ถ้าหากอยากจะ สั่ง กลับบ้านนะก็รอหน่อยร้อยหนึ่งก็ล้านหนึ่ง
โดยนี่นี่ปลาเนี่ยปลาเผาเนี่ยนะโอ้โหน่ากินน่าทานจริง
เจ๊หมองบอกว่าเริ่มแรกร้านนี้เป็นเพียงแค่เพียงขายปิ้งไก่
ก็คือไก่ปิ้งไก่ย่างนี่แหละ
ปัจจุบันมีมากมายหลายเมนูเพียบไปหมด
เอาส้มตำมาขายกับไก่ย่างมันเข้ากันไหมล่ะ
เขาบอกว่าช่วงแรกที่ขายไก่ย่างวันละสามตัว
ลูกค้าติดอกติดใจในรสชาติขายดีขึ้นพูดกันปากต่อปาก
ปัจจุบันเมนูหลักขายส้มตำขายดีมาก
ถามว่าเมนูไหนของเจ๊เลย ที่ ขายดี ที่สุดเจต นัด ร้านเรา เลยลูก
ตำปูนา มีทั้งแบบปูดิบนะ ปูนึ่งก็มีนะ อ่า
รองลงมาตำป่า อุ้ยชอบมาก
ส่วนสูตรการต้มปลาร้าเจ๊คิดเอง
นักเลงพอทำเองเป็นสูตรของตัวเองฮะ
สำหรับเมนูที่ลูกค้าสั่งคู่กับส้มตำเป็นประจำก็คือ
ไก่ย่างนี่แหละ ใช่แล้วล่ะครับ ยอดฮิต
ส่วนเมนูอื่นก็มีปลาเผาแกงหน่อไม้อร่อยจัดจ้านถึงเครื่อง
เขาบอกว่าไอ้ที่มาตามฤดูกาลก็มีนะ
อย่างเช่นแกงหอยกุ้งฝอยฮะ
ไม่เคยทานอะอันนี้หรือเปล่าที่เขาหมายถึงอะ
ตักมาแบบนี้โอ้โห แกงหน่อไม้ ที่เห็นอยู่ในนั้นจะเป็น
แกงหน่อไม้นะ อ๋อหน่อไม้หน่อไม้โอ้ยตั้งไว้นานเผาไว้นานต้มนานก็ไหม้หมดนะดิ หน่อไม้จ้ะ
แล้วที่สำคัญทีเด็ดไปกว่ารสชาติของอาหารก็คือ
ลีลาในการคุยกับลูกค้าอย่างที่บอกอะเจ๊หม่อมบอกว่าขายมานาน
แล้วนะแล้วได้ฉายาจากลูกค้าว่าเจ๊หม่อม
ปากบาน เพราะเล่น ตำแซ่ บเผ็ด สะใจ กินที ไรปาก บานแปดโมงถึง เก้าโมงแล้วก็ ตอนเย็นจนถึงสี่โมงครึ่งครับจุดปลุกลูกค้าครับ

แล้วถามหน่อยสิ เจ๊หม่อม ขายทุก วันอะไร ยังไงไหม ยกเว้นวันหวยออก ที่ไม่มาครับใค
เจ๊หมอบอกขายทุกวันชีวิตต้องขยันเพราะ

ก็คงลงทุนกับร้านนั่นแหละ

เอาลงทุนอะไรอะ
ก็มากมายหลายโต

เจ๊หม่อมอยากจะโชว์หลักฐานให้ดูแต่

เพราะบางทีมันไม่ได้ประสานงานกับทางภาครัฐ
อยากจะบอกเจ๊ว่าให้ประสานงานกับภาครัฐค่ะ

อยากจะบอกว่านี่เมื่อกี้เห็นไก่ย่าง

ได้รับการจัดอันดับจากเว็บไซต์

เขาจัดอันดับว่าไก่ย่างเราเนี่ยอร่อยติดอันดับสี่สิบหกนะคะ
ติดหนึ่งในห้าสิบเมนูอาหารที่เป็นประเภทไก่นะคะ